เศรษฐกิจติดจอวันนี้มาที่เรื่องของต้นทุนในการผลิตเครื่องดื่มชูกำลัง
รวมทั้งเรื่องของการแข่งขันที่ยังคงดูเดือดเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับคาราบาลแดงมีการประกาศนะครับ
ว่าจะตึงราคาขายไว้ที่ สิบ บาทราคาเดิม
เพื่อเป็นการช่วยเหลือเรื่องของค่าครองชีพให้กับผู้บริโภคและประชาชนคนไทยครับ
นายกมลเดชสมุทรโคจรนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชน
เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้การแข่งขันในธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลัง

ท่ามกลางสถานการณ์ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น
ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แล้วก็สภาวะทางเศรษฐกิจที่ทำให้วัตถุดิบหลายอย่างปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ
ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตนั้นก็สูงขึ้นตามไปด้วย
แบรนด์ต่างเองมีการทยอยปรับขึ้นราคากันไปแล้ว
คาราบาลเองก็ประสบกับเรื่องของภาวะต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็วัตถุดิบอย่างน้ำตาลเอง

แต่เนื่องจากว่าคาราบาลมีโรงงานผลิตที่เป็นของตัวเองครบวงจรครับ
มีหน่วยงานดูแลธุรกิจนะครับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำทำให้สามารถควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆได้ครับดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพให้กับผู้บริโภคและประชาชนคนไทยคาราบาว
จึงประกาศตึงราคาขายปลีกเอาไว้เท่าเดิมที่ สิบ บาทครับเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ปัจจุบันนั้น
แต่ก็อนาคตนะเราก็ต้องคอยดูกันไป
แต่ในมุมมองผู้บริโภคขึ้นจากสิบเป็นสิบสองมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ

แล้วก็สิบบาทเหรียญเดียวมันง่ายกว่าเราก็สิบบาทได้สิบบาทไปก่อน ตรึงราคาไว้เป็นเรื่องที่ดีครับทำให้ประชาชนนั้นไม่ต้องควักเงินซื้อของเพิ่มมากขึ้น